หนุ่มใหญ่ที่ลำปางนู่นคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งครับ
หนุ่มใหญ่คนนี้นะครับเขาบอกว่ามีจิตอาสา ไปเจออะไรเนี่ยครับมาก็เจอของเก่ามาก็มาเสริมมีไอเดียนะครับหนุ่มใหญ่เทศบาลนะครับเป็นช่างเทศบาลนะครับก็บอกว่าไปเจอ ท่อ พี วี ซี อือฮึครับ
ก็ไปเจอ รถยางรถน้ำมันยางรถยนต์เก่าเนี่ย ก็เอามาถ้ามีอะไรจะทำประดิษฐ์ดีไหมนะครับ ก็เลยไปประดิษฐ์เป็นรูปเป็นห่านไปเป็นนก กระยาง นะฮะ ครับ ค่ะ ทำเป็นอะไรล่ะ อะฮะนกกระยาง
จะทำยังไงดีไอเดียสร้างสรรค์ทันทีครับ
ไอเดีย ดีมากนะ ฮะ โอ้นี่สวยนะ ดูสิครับแอบปั๊บ
โดยการเขาจะมีความร้อนนะฮะนี่แหละฮะ
สวยไหมสวยไหม เออ นะครับแปลกตานะครับ หนุ่มใหญ่ไอเดียเจ๋งคนนี้นะครับ บอกว่าเออ สวยแปลกตาดีฮะไอเดียดีมาก ครับ สวย
ชื่อคุณนัทธวัฒนทาจีอายุ๔๘
ปี เป็นลูกช่าง ฝ่ายช่างไฟของเทศบาลตำบลสิริราชอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง
ได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม
นายธนวัฒน์ก็เปิดเผยว่าเป็นคนชอบทางด้านศิลปะอยู่แล้วนะครับ
ก็ถูกทิ้งไว้ไม่มีคนสนใจ
ที่สำคัญที่สุดครับเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายและขยะด้วยนะครับ
ไปปรึกษาและขอคำแนะนำจากประหลัดเทศบาลและนายกเทศมนตรี
ท่านครับท่านครับผมขอเอาไปทำประโยชน์ได้ไหมเอาได้เลย

เสร็จปั๊บเขาก็เลยเอาไปทำเป็นวัสดุที่
บอกว่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับไปทำเป็นนกกระยางดีไหมนะครับ
เป็นนกนางนวลดีไหมนะครับแล้วก็นำมาตัด
เพราะว่าเขามีความคิดมีไอเดียทางศิลปะอยู่แล้ว
เสร็จแล้วก็ไปขึ้นรูปครับนี่ฮะโอ้โหไปขึ้นรูปแบบนี้แหละครับ
สวยงามยิ่งนักนะครับแล้วก็นำไปทาสีโอ้โห
ตัดได้สบายเพลินเลยทีเดียว
ส่วนยางรถยนต์ที่เก่าหมดสภาพแบบนี้นะฮะ
ก็จะนำมาประดิษฐ์เป็นห่านและกระเช้าตามแบบที่ร่างไว้นะครับ
จากนั้นก็จะนำไปทาสีจนสวยงามล่ะครับ
โดยจะอาศัยช่วงวันหยุดราชการมาประดิษฐ์
และนำไปมอบให้กับโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตะมนต์สิริราช

ค่ะ โอ้โห คิดได้ยังไงนะครับ

เห็นเป็นยางรถซับพีวีซีที่มันเสียหาย
หรือว่าที่กองอยู่แต่ละหมู่บ้านนะ

ผมก็คิดไอเดียขึ้นมา
ไอเดียขึ้นมาแล้วก็ ว่าจะทำประโยชน์อะไรบ้างไงครับ
เห็นเป็นเป็นนกเป็นห่าน
วันนี้ผมก็ลองมาวาดรูปดูครับ

ใครที่สนใจนะครับคุณบุ๊ค
บอกได้เลยว่ามาหาผมได้เลยผมสามารถสอนนะครับ

ดูสิไอเดียดีมากเลยผมชอบนะเนี่ย

เขาบอกว่าเริ่มต้นก็ทำเฉย
พอเอาไปโพสต์ในโซเชียลเท่านั้นแหละ
ภูมิใจสุดว่าสามารถที่นำสิ่งที่

นำมาทำเป็นโอ้โหเป็นสิ่งที่มีราคา

คนไทยนะครับไอเดียไม่แพ้ใครในโลกเลยทีเดียว
สุดยอดครับนี่เอาไปตั้งตามในสวนแล้วก็ตั้งไว้เยอะๆนะ ไปปักไว้ตามสวนเยอะๆนะสวย ใช่
สวนก็สวยน่ารักเห็นไหมบอกแล้วว่าการทำของพวกนี้มันอยู่ที่นี่ทั้งนั้นเลยนะ
หัวคิดอยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์ของเราคนอื่นอาจจะมองไม่เห็นค่าแต่เรามองแล้วก็ลองมาประดับ
ลองมาดัดแปลงจนมาสวยงามแบบนี้เนี่ยนะคะ
จริงพี่เรายังคิดไม่ได้เหมือนพี่เลยนะที่จะเอาท่อนี้มาทำนะ ใช่
ตกทิ้งไปเป็นขยะเฉยแล้วก็เฉยหายไปกับการเวลาแล้วก็เปื่อยไปตรงนั้นนะครับพลาสติกนะครับ